เอาอย่างนี้ดีกว่าไปกันที่อีกหนึ่งวง

เป็นเดี่ยวแล้วค่ะสำหรับพี่หนุ่มกะลา
นะคะล่าสุด ก็ได้เลิกพาแฟนคลับมาร่วมเปิดตัวอัลบั้มใหม่ ค่ะ
คือถือว่าเป็นอัลบั้มใหม่แล้วอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้ม
ออกมาจากวง ห้าถึงหก ปีแล้วนะจ๊ะ
อืม
แต่อยากเข้าไปทักขอแค่คุยกับเธออีกครั้งและหาเธอด้วยคำคำนั้นเธอคงเข้าใจ

อืมอบอุ่น

เพลงนี้นะปล่อยออกมาแบบคนแชร์กันเต็มโซเชียลเลย
เสียงพี่หนุ่มกะลานะเพราะยังไงก็ยังเพราะอย่าง

นอกจากนี้เจอพี่หนุ่มแล้วต้องถามเรื่องนี้
เรื่องของคดีความที่ถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ว่า
คือก่อนหน้านี้พี่หนุ่มเดินสายทุกสอนอทั่วประเทศไทยน่าสงสารมากจริงนะคะ
แล้วก็พูดถึงข่าวดีเรื่องที่เตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อ
พี่หนุ่มบอกว่ายังไงไปฟังกันจ้า

ก็คือไม่ต้องเสียเงินหลายสิบล้านที่เขาเรียกร้อง

รายละเอียดของการเสียค่าชดเชยและข้อตกลงต่อจากนี้ผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ
ผมร้องได้ทั้งหมดนั่นแหละครับเพราะว่า ก็แค่ต้องระวังในการ
จากเนี้ยสิ่งที่ผมระวังคือคือเวลาผมไลฟ์สดก็เป็นเคล็ดรอให้พ้นสามเดือนก่อนอะไรเงี้ย

ทำอีกซี่คุยจริงครับนี่พูดจริงแบบมาแพงนะลูก